เคยเจอเหตุการณ์ลวนลามขัดดอกไหมคะ คือเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม เป็นไง
เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยนะคะน้องผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
ไปต่อยเจ้าหนี้ที่แม่เนี่ยไปยืมเงินเข้ามาเพราะเจ้าหนี้คนนี้นะคะ
พอแม่ไม่ส่งเงินต้นไม่ส่งดอกสิ่งที่เขาทำคือไปจับเนื้อต้องตัวแม่
ดีไม่ดีจับหน้าอกแม่ด้วยลูกชายเห็นเข้าบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว
ดักรอทำร้ายร่างกายเจ้าหนี้รายนี้บาดเจ็บเลือดอาบแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายลูกชายก็ต้องถูกแจ้งความดำเนินคดีไปแต่ว่าตำรวจค่ะ
ตำรวจในท้องที่ท่านอย่าลืมไปขยายผลต่อนะคะว่า
ปล่อยเงินกู้นอกระบบแบบนี้เนี่ยดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือเปล่า
ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะคะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น
หน้าร้านขายของชำเลขที่๑๖๕ทับหกหมู่สิบเอ็ดตำบล
ทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะเห็นไหมเรียกว่ายับเยินจริงๆนะคะ
คนเจ็บก็คือนายธนพลอายุห้าสิบสามปีมีอาชีพขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อยู่ในสภาพเลือดอาบแบบนี้ค่ะเลือดเต็มใบหน้านะคะมีรอยแผลแตกที่ศีรษะ
หน้าผากตาแก้มปูดบวมเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนะคะคนก่อเหตุนามสมมุติชื่อว่านายเอ
อายุยี่สิบห้าปีก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะคะที่แก้มแล้วก็แขนซ้าย
เดินทางไปมอบตัวกับตำรวจสภพระประแดงนายเอบอกว่าที่ชกต่อยนายธนพลเนี่ย
เพราะไม่พอใจที่นายธนพลซึ่งมีศักดิ์เป็นเจ้าหนี้เนี่ยนะคะ
ลวนลามแม่ตัวเองเพราะแม่เนี่ยไปกู้เงินมาแล้วขาดส่งนะ
นายธนพลคนเจ็บก็เลยไปลวนลามแม่เพื่อขัดดอกตัวเองเห็นก็เลยทนไม่ไหว
ตัดสินใจไปดักรอหน้าบ้านจนมาพบว่านายธนพลเนี่ย
ไปที่ร้านขายของชำเขาก็เลยปรีเข้าไปต่อยหน้าเพื่อ
บอกนายธนพลบอกว่าหยุดได้แล้วหยุดลวนลามแม่ตัวเองสักทีค่ะ
วนลามแม่ผม แม่ผมเคยไปกู้เงินมา
แล้วมันชอบเดินบอกว่าไหนดอกไหนดอก
เขาบอกมาขัดดอกก่อนแล้วมันก็ล้วงมาจับ
จับตัวแม่จับอะไรของแม่นี่นะครับ เราเห็นเราเห็นกี่ครั้งอะ
เห็นประจำเลยครับผมก็เลยเนี่ยนะผมก็เลยบอกแม่ว่าผมไม่ชอบนะอย่างนี้
แล้วพอมาวันนี้เหมือนว่ามันสุดแล้วอะ เพราะมันชอบมาบ่อยบ่อยบ่อยมาก
ผมก็เลยเข้าไปต่อยเลยต่อยเสร็จหมวกน็อกเขาหลุด
เขาก็จับเชือกกับหมวกน็อกที่รัดเขาก็ฟาดหน้าผมเลย
ก็คือต่างคนต่างสู้กันใช่ทำร้ายกันใช่ครับทำร้ายมีอาวุธไหมตอนนั้นอะ
ผมไม่มีอาวุธครับเป็นใครใครก็ไม่ยอมถูกไหม อืม
พูดง่ายเลยถ้าเป็นแม่พี่พี่ยอมไหม
ทุกคนไม่มีใครยอมว่าแม่เราโดน
ถามนักข่าวเรากลับมาเป็นแม่พี่พี่ยอมไหม
โดนลวนลามแบบนี้โดนล้วงพูดง่ายนะคะ
ทีนี้ถามแม่หน่อยดีกว่าแม่ไปกู้อะไรใครเข้ามา
แม่บอกว่าแม่อยู่บ้านนี้กับลูกชายสองคน
เนื่องจากสามีเสียชีวิตไปนานแล้ว
ก่อนหน้านี้ไปกู้เงินมาจากนายธนพลคนเจ็บ
จำนวนเงินคือ สามหมื่นห้าพัน บาท
ตอนแรกก็ส่งทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ยตามปกติ
แต่ว่าระยะหลังเนี่ยคือขาดส่ง

นายธนพลแกก็จะพูดทีเล่นทีจริงว่า
มาขัดดอกก่อนนะฮะ
แล้วใช้มือจับไปที่เนื้อตัวของเขา
บางครั้งก็จับหน้าอกอันนี้แม่เล่าให้ฟังนะฮะ
ทีนี้คิดว่าลูกชายคงเห็นบ่อยเข้า

สุดท้ายตัดสินใจก่อเหตุนี้ขึ้นนะคะ
ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองฝ่ายค่ะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายแล้วก็มีการทำประวัติไว้
เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อน
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องมีการเรียกกลับมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ